วันนี้จะออนแล้วนะคะก็เรื่องสิ่งของเรื่องนี้คือสายปั่นเล่นเป็นผู้ป่วยทางจิต
ไพรส์ไงที่แบบว่าคุกเข่าขอแต่งงแต่งงานกับแ
อันนี้ไม่ใช่แฟนเขานะนี่ไต้ฝุ่นค่ะนี่แฟนเขาหนอนน้อยนะคะที่จำได้
คุณวุฒินะคะก็คือมีภาพข่าวอย่างหัวเราะหนอนน้อยต้นปีไงที่คลิปหลุดตอนนั้นน่ะ
นะคะก็เลยมาอัปเดตกันนะคะว่าหลังจากที่ผูกข้อไม้ข้อมือแล้วนะคะ
งานแต่งจะเป็นวันไหนก็ถามฝ่ายชายเขาบอกว่าเจ็ดกรกฎาคม
ส่วนสายป่านที่เคยลือว่าท้องเนี่ยเจ้าตัวจะว่าไงบ้างเดี๋ยวไปฟังทั้งหมด
จากสายป่านว่าที่เจ้าสาวคนล่าสุดเลยค่ะ
แต่งงานน่าจะเป็นช่วงปลายปีนี้ค่ะเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบกันอีกทีนึงค่ะ
ตอนนี้กำลังลิสต์รายชื่ออยู่ค่ะ
แต่อย่างที่เห็นน้องผอมมากไม่มีทางเด็ดขาด
หมายถึงว่าน้องหนูไม่มีเลย
บอกไต้ฝุ่นว่าเคยปรึกษาไต้ฝุ่นว่าแบบเอออยากมีวางแผน
เคยเพอร์เจอร์กับไต้ฝุ่นอยู่พักนึงแล้วก็แบบ แล้วก็ไม่มี

คือจริงแล้วมันเป็นการเตรียมความพร้อม
แต่ว่าป่านยังร่างกายไม่พร้อมด้วยค่ะ
ก็คือตัดข่าวนี้ไปได้เลยค่ะ

แต่ว่าเนื่องจากแบบตัวเล็กอย่างที่เห็นนะคะคุณผู้ชม

หลังจากงานแต่งเนี่ยเคลียร์คิวให้ว่างเลยนะ